มีชาวบ้านตำบลบางปะกงเขาออกมาโวยวายค่ะ
โวยวายผู้รับเหมาทำถนนชาวบ้านเดือดร้อนมาก
เขาบอกว่าตอนนี้ฝนมันไม่ตกไงถนนทำไม่เสร็จ
เกิดอะไรขึ้นล่ะคะฝุ่นคลุ้งฝุ่นฟุ้งกระจาย
อยู่กันไม่ได้ค่ะให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
เนี่ยเลี้ยวจมไหมจมตรงนั้นก็ทนฝุ่นพอแล้วไม่อยากพูด
หยาบๆกูนะเจ้าวุฒิอะไรกันก็ไม่รู้ กลางวันก็เจอ
ฝนแล้วเนี่ยแล้วฝนตกน้ำท่วมก็มาเฉอะแฉะอย่างเงี้ย
แล้วอัดไว้แน่นไหมก็อัดไม่แน่นเนี่ยรถจมเนี่ยถ้านี่จมมาตั้งเป็นสิบคันแล้วนะอุตส่าห์ไม่พูดพอพูดทิ้งก็ขยับทิ้งพอพูดทิ้งขยับทิ้งแม่งก็ทิ้งหายไปเลย มันใช่เหรอ
คนที่โวยวายโวยวายด่าผู้รับเหมาอยู่เนี่ยไม่ใช่ธรรมดา
เรียนเรื่องราวความเดือดร้อนของประชาชน แล้วก็เป็นกระ
บอกเสียงซะเองเลยเนี่ยนะคะนางมานิสาพัชราคมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม
ตะมนต์บางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
โอ้โหทนไม่ได้แล้วใช้คำว่าสุดทนเลยมาระบายความในใจ
ประชาชนเดือดร้อนผู้รับเหมาที่มาทำถนน
ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหไม่ได้ถนนสักทีได้เป็นคลองบ้าง
ได้เป็นเศษหินเศษกรวดบ้างได้เป็นควันฟุ้งบ้าง
สำหรับถนนสายที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นสุขุมวิทสายเก่าค่ะ
พื้นที่บางประกงระยะทางที่เขาซ่อมแซมเนี่ย
ประมาณสามร้อยเมตรนะคะลักษณะก็คือซ่อมแซม
เพื่อที่จะขยายช่องการจราจรซึ่งมีพื้นที่ถนนลาดยางหนึ่งเลน
ฟังนะคะลาดยางหนึ่งเลนให้รถวิ่งส่วนอีกเลนเป็นลูกรัง
ลูกรังถนนลูกรังแดงแดงอะนะไม่แน่ใจว่าให้ใครวิ่งนะคะ
แต่เขาบอกว่าเวลาหุ่นหินมันคลุกเป็นลักษณะหินคลุกฝนตกโอ้ย
อยู่ไม่ได้ค่ะถนนลื่นนะคะรถกระบะที่ใช้จมโครนมั่ง
ติดลมบ้าง แต่ถ้าฝนไม่ตกฝุ่นก็ฟุ้งกระจายตลอดทั้งวัน
ชาวบ้านที่ใช้เส้นทางเขาบอกได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักนะคะ
หลังจากที่เรานำเสนอไปแล้วข่าวนี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแล้วนะคะ
เราไปติดตามความคืบหน้าให้วันนี้ค่ะ ข่าวดีก็คือ
นายกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราเลย

ขอโทษพี่น้องประชาชนด้วยที่ได้รับความเดือดร้อน
และกำชับเจ้าหน้าที่นะคะให้ตรวจสอบงานก่อสร้าง
แต่ก็อยากให้ประชาชนเข้าใจว่าการทำถนนบางครั้งมันก็จะต้องมีฝุ่นบ้าง
หรือผิวการจราจรมันก็จะขลุขระ
การจราจรช่วงเวลานั้นอาจจะมีปัญหาบ้าง
ปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากผู้รับเหมามีสองทีมทำให้การสื่อสารมันคลาดเคลื่อนกัน
ดังนั้นหลังจากนี้จะให้ผู้รับเหมาเร่งแก้ปัญหาถนนลูกรัง

แก้ไขปัญหาเป็นงานชั่วคราวไปก่อนนะชาวบ้านนะ
ส่วนเรื่องที่ชาวบ้านขอให้ทุบเกาะกลาง

วันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็จะขอเชิญชาวบ้านเนี่ย
ที่ได้รับความเดือดร้อนมาประชุมมาแก้ไขปัญหานี้กันนะคะ
ที่เทศบาลตำบลบางปะกง
ท่านบอกว่าอยากรับฟังความคิดเห็น

แชร์กันซิใครอยากได้อะไร